อะผู้หญิงคนนี้ค่ะ ผู้หญิงคนนี้เธอบอกเลยเธอเป็นสายเปย์ ครับเออ
กล้าประกาศออกมาแบบนี้ เพราะเธอยอมจ่ายเพื่อแลกกับความสุข
จ่ายตังค์ให้กับผู้ชาย จริงค่ะ เธอยอมรับกล้ายอมรับเลยนะ
ทุกวันนี้เธอไม่มีใจผูกพันรักใคร่กับผู้ชายแต่ถ้าอยากได้ยอมจ่าย
แต่คราวนี้เธอบอกว่าโหฉันพลาดฉันพลาดให้ผู้ชายคนนี้จริง
เราก็ไว้ใจไงจ่ายตังค์ให้ไปรู้จักกันมาสักพักนึง
เลี้ยงดูปู เสือไปแล้วนิดนึง ทำไมฮะ สุดท้าย ผู้ชายคนนี้ทำไงรู้ไหม
เอาทั้งแหวนทองเอาทั้งเงินสดเอาทั้งมือถือ
แล้วมีการถือมีดขู่เธออีกค่ะ

เพราะว่านักข่าวของเรานะไปคุยกับคุณบุ๋ม
คุณบุ๋มเนี่ยเธอเป็นผู้เสียหายอายุสามสิบสองปี
ชาวบุรีรำเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว

และทำธุรกิจทัวร์แล้วก็บวงสวงปู่ศรีสุโธคำชโนธค่ะ
เอาง่ายมีกระตังแหละคุณผู้ชม
ใช่ฮะ แล้วก็มาเช่าบ้านอยู่อยู่ที่บ้านดุงที่อุดร

เหงาแต่ฉันมีตังค์เอาทำยังไงล่ะ
ก็แน่นอนค่ะมีมันนี่พร้อมที่จะเปย์เปย์หนุ่มรุ่นน้อง

สมมุติว่ารุ่นน้องบอกว่าพี่บุ๋มครับผมขอสองร้อยไปเรียนได้ไหมครับ

โอ้โห เปย์หนักขนาดนี้เสื้อผ้าก็ซื้อให้ใส่
บางคนซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เลยคุณผู้ชม
แต่ปีที่แล้วนะเธอไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง
อายุ ยี่สิบหก ปีชื่อเลข
คนนี้แหละรู้จักกันผ่านทางแอปหาคู่ค่ะ
แล้วก็เรียกมาใช้บริการแรกก็ดีไม่มีปัญหาค่ะ

ทีนี้เอ๊ะเลขดูแปลกไปนะ
เริ่มจากอะไรรู้ไหมแหวนทองของคุณบุ๋มหายไป
เออคือคุณบุ๋มดันเอานายเลขเข้ามาอยู่ในบ้าน
ใช่ ไง เธอก็เลย บอกเหมือนชักศึกเข้าบ้าน
เอางูเห่ามาเข้าบ้าน แว้งกัด ซะงั้น ก็ คิดดูสิ
คุณมารู้ตอนหลังว่าเอาเลขติดยาเสพติดด้วย
เพราะฉะนั้นก็เลยประติดประต่อเรื่องทั้งหมดว่า
ที่หายนี่เลขเอาไปใช่ไหมอะ สุดท้ายนะเลขเลขอะ
เลขบอกว่าไงรู้ไหมถ้าอยากได้มือถือคืนเอามาสามพันโอ้โห
เขามีมีดขู่คุณบุ๋มด้วยค่ะ ฮัลโหลที่รักพร้อมหรือยังมื้อนี้ หามึงลี่ดีไป แก้ให้ความสบายใจผัวซำนี้ให้บ่ได้แม่นบ่ เลือกที่จะเอามัน
นบ่ ก็ได้เด้ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเนาะ รักนะ
โอ้โหที่รักรักนะจุ๊บแต่โชว์มีดแบบนี้

พี่บุ๋ม พี่บุ๋มว่ายังไงคะเรื่องนี้ ตอบหรือ ยัง
เอาฟังเธอหน่อยค่ะ
เขาก็จะมาหาเราเนี่ยค่ะเกือบหนึ่งปีค่ะหนึ่งปีใช่ค่ะเราก็ไม่
ถอยออกเพราะว่าเรากลัวโดนฆ่าค่ะเรากลัวโดนเก็บหรือว่าเรากลัวอันตรายกับลูกเราทองหายหนึ่งบาทจำไม่ได้ เอ่อ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเขาหรือเปล่า

สะอาดบ้านได้ก็จะมีเงินหายบ้าง นะคะ

ได้คืนก็คือต้องเอาเงินไปไทย ไทยเท่าไหร่ตอนแรกที่โอนไปสามพัน
ค่ะ เยอะไหม
มีเยอะค่ะแต่ว่าก็จะเลือกคัดคนเข้าบ้านอยู่แต่ว่า
นี้หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมค่ะหนูถึงแบบว่าสกิลมันพลาดค่ะ
ยอมรับเลยว่าคนนี้เรด้าพังจริง

บอกว่าเครื่องนั้นมีข้อมูลอยู่เพียบเลย

กลัว กลัวมากกว่าว่าตัวเธอแล้วก็ลูกอีกสามคนจะถูกทำร้ายHello ធីឡា
ก็เลยต้องบอกให้ตำรวจช่วยดำเนินการหน่อยนะคะ

ยอมเปย์ยอมอะไรให้นะนะครับ